ใครที่เป็นสายพญานาคไปที่วัดภูผาแดงดินแดนนาคบำเพ็ญธรรม
ผู้ชงนคราชไปดูบรรยากาศที่นั่นกันค่ะ
ตามเจ้าของคลิปไปแบบนี้เลยนะคะไปที่วัดถ้ำภูผาแดงจังหวัดขอนแก่น
เขาเล่าให้ฟังว่าวัดแห่งนี้นะเป็นวัดเชิงเขาธรรมชาตินี่ร่มรื่นเลยนะคะ
แล้วบนเขาเนี่ยมีถ้ำหลายที่ซึ่งเรียกกันว่าถ้ำภูผาแดง
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าถ้ำตรงนี้นี่แหละเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาค
เรื่องมีอยู่ว่าคุณแพร่เจ้าของช่องเขาบูชาพญานาค
มาจากวัดป่าธาราพิรมเชียงดาวจังหวัดเจียงใหม่
เป็นองค์พญานาคสีม่วงซึ่งตรงกับวันเกิดของเขา
ตรงก็ คือคนที่ เกิดวัน เสาร์ เนี่ยเขา มักจะ บูชา พญานาค กันนะคะแน่ใจไหมว่า เขาเคยมี หินสี แดงหรือหินออก สีเลือดไหม
แต่ด้วยบุญที่ไม่ตรงกันเขาว่าแบบนี้นะ
จึงนำองค์พญานาคไปไว้ที่วัดแห่งนี้นะคะ
แล้วจากนั้นเนี่ยเดินทางไปที่วัดไปกราบไหว้
ไปไหว้พระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแดง
พระอาจารย์เอ่ยกับทางครอบครัวของเขาว่า
เดี๋ยวนำองค์ปู่เนี่ยไปถวายไว้ที่ถ้ำแห่งที่สอง
โดยพระอาจารย์ได้ให้ลูกศิษย์นำคุณแพร่ขึ้นไปกราบไหว้องค์ปู่
ถ้ำที่สองจะไม่มีใครรู้จักเลย
จากบุคคลที่มียานที่องค์ปู่พญานาคได้นิมิตหา
และอนุญาตให้ขึ้นไปเท่านั้นด้วยนะ

ทางขึ้นจะมีหินลักษณะคล้ายกับงู
ซึ่งระยะทางจากวัดขึ้นไปถ้ำเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตร
ในถ้ำจะมีองค์ปู่แล้วก็เจดีอยู่ด้วย

เดินทางไปที่ถ้ำที่สองต่อเลยนะคะ
ซึ่งทางที่ไปถ้ำที่สองเนี่ยต้องเดินต่ออีกนะ
จากที่เดิมไปอีก สามถึงสี่ร้อย เมตร
แล้วคุณดูนะทางเดินเนี่ยค่อนข้างทุลักทุเลอยู่
ปากถ้ำจะแคบและชันมาก
นี่เห็นไหมคะเธอก็ต้องนำองค์ปู่ผู้ชงนคราชเนี่ย
วางไปด้วยถือไปด้วยตลอดทาง
และก็นำไปวางไว้ที่ฐานขององค์ปู่นะคะ
บรรยากาศข้างในถ้ำดูดิคะ
เงียบมืดสงบแล้วเย็น

ข้างในเป็นที่ที่ปู่ผู้ชงนคราชบำเพ็ญธรรม

ไปดูปากถ้ำแห่งที่สาม
คือปากถ้ำแห่งที่สองเนี่ยว่าเล็กแล้วนะคะ

ไปเจอปากถ้ำที่สามเล็กกว่าอีกคุณ มากเลย
อันนี้ไม่สามารถเข้าไปได้

ใช่แต่ว่าไม่แนะนำให้คนอื่นเข้าไป
แล้วก็ ไม่ได้พาเข้าไปใน ถ้ำแห่งที่สามด้วย และ อยากบอก อีกว่า ข้างใน
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นสายพญานาค
โดยเฉพาะสายพ่อปู่ผู้ชงนคราช
หรือแม้แต่คนที่นับถือองค์พญานาคก็ไปสักการะได้อีกหนึ่งที่
ก็คือ วัดถ้ำภูผา แดง จังหวัดขอนแก่นแห่งนี้ นะคะ จากนั้นได้สวด มนต์ไหว้พระและนั่ง สมาธิกั
ยังไงขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกของคุณ
พิพิมแพรรี่นะคะหรือว่าแพรสายมูนะคะ
เรื่องราวของสายมูก็มีอะไรให้เราได้ค้นหาอีกเยอะแยะมากมายนะคะ